พาไปที่เพชรบูรณ์ค่ะ มีการถ่ายภาพในงานบุญร้อยวันทำบุญให้กับผู้เสียชีวิตนะคะ แล้วก็ลูกสาวเนี่ยถ่ายรูปคุณแม่ แต่ปรากฏว่าภาพถ่ายออกมา อ้าว ด้านหลังคุณแม่ ใครก็ไม่รู้ เป็นเงาดำๆคล้ายกับผู้ชายถอดเสื้อ ยืนเกาะรั้วอยู่
ซึ่งทุกคนที่อยู่ในงานบอกว่ายืนยันว่าไม่มีคนที่ไปเดินอยู่ตรงนั้นไม่มีคนเดินผ่านข้างหลังคือก็จะมีคนที่หันหน้าไปทางรั้วด้วยไง
ก็บอกไม่มีคนเดินผ่านไม่มีคนยืนแต่ทำไมถ่ายรูปแล้วติดภาพแบบนี้มาเห็นไหมในวงกลมสีแดงอะค่ะ คล้ายกับผู้ชายถอดเสื้อเกาะรั้วอยู่แบบนี้

เมื่อวัน ที่สิบเจ็ดกันยายนปีที่แล้ว ตอนประมาณสามทุ่มก็จัดงานเลี้ยงนั่ง กินเปิดเพลง กัน แม่ของเธอ ลุกขึ้น เต้น เธอก็เอามือ ถือ มาถ่ายแล้วเนี่ยถ่ายติดแบบเนี้ย เธองงญาติญาติงงทุกคน งงกันหมด ยืนยัน ว่าไม่มี ใครเดิน ผ่านนะ จังหวะนั้นน่ะ เขา บอกว่าตัว ตัวใหญ่ ๆใช่เขาแบบเขาจะแบบเนี่ยเป็นตัว ล่าง เป็นหัวใช่ ยืนเกาะประตูแบบคนเดิน ใช่ใช่ ไม่มีค่ะตอนตอนหนูถ่ายหนูจะหนู ซูมตอนนั้นไม่มีคนใช่ใช่ ครับ อ่า ก็ไม่ได้ตั้ง
เพราะว่าในกล้องก็ไม่มีคนติดด้วย ครับครับ
จะใช่หรือเปล่านี่นะฮะเราคุยกับลูกชายของคุณลุงที่เสียชีวิตไปแล้ว
ญาติทำบุญร้อยวันให้นะฮะนี่ฮะลูกชายอายุสี่สิบแปด บอกว่าเห็นเงาแล้ว
เงานั้นเนี่ยพ่อแน่ เป็นวิญญาณพ่อแน่ดูจากรูปร่างลักษณะทรงผม
นี่มันพ่อของเขาชัดเชื่อว่าวิญญาณของพ่ออาจจะรับรู้นะ
อาจจะรับรู้มาตั้งแต่ตอนทำพิธีตอนเช้าแล้วด้วยซ้ำเพราะว่าบอกว่า
มีคนเห็นวิญญาณของพ่อตอนถวายผ้าป่าด้วยนะ อ่าพอกลางคืนเนี่ยเนี่ยตรงนี้เขาบอกเนี่ย ค่ะ
ใช่เลยทรงผมรูปร่างเนี่ยเทียบกับรูปถ่ายของพ่อเนี่ยใช่เลย
แต่ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรนะฮะแต่ว่าเราถามคุณแพนสรุตนะครับ
นี่เป็นพิธีกรด้านไอทีของแบร์ไตไฮเทคนะฮะคุณแพนสลุดบอกว่าอย่างนี้
เห็นคลิปเห็นภาพแล้วภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่าง
พอเซ็นทรงเซ็นเซอร์มันจับไปเนี่ยมันคิดว่าไอ้ตรงที่เปื้อนอยู่แถวนั้นเนี่ย
มันเป็นคนหรือเปล่ามันก็เลยจับออกมาแล้วมันก็ออกมาเหมือนกับเป็นเงาเป็นรูปคนอะไรอย่างนี้
หรืออีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเกิดจากเงาตกกระทบของคนที่อยู่ด้านหลังกล้องก็อาจจะเป็นได้
แต่ว่าถ้าเกิดทุกคนมองนะครับก็จะเห็นได้เลยว่าภาพที่มีการถ่ายติดวิญญาณแบบเนี้ย

เพราะฉะนั้นเราจะไม่เห็นภาพถ่ายติดวิญญาณแบบนี้
ในช่วงเวลากลางวันเนื่องจากแสงเพียงพอนั่นเอง

ก็จะมีการทำการปรุงแต่งภาพขึ้นมา
อาจจะพยายามมองตรงนั้นเนี่ยให้เป็นคนนะครับ

ผนังตรงนั้นอาจจะมีการเลอะบางส่วนนะครับ
หรือว่านะครับอาจจะเป็นเงาตกกระทบของคนก็ได้
เพราะว่าถ้าเกิดดูที่มุมซ้ายล่างของภาพเนี่ย
เราจะเห็นเก้าอี้สีน้ำเงินใช่ไหมครับเงาเนี่ย อ่าคือถ้าฟังจากน้องแพนแบไต๋ไฮเทคอธิบายให้ฟังเนี่ยนั่นแสดงว่าเดี๋ยวนี้คือช่วงกลางคืนเราจะเห็นบ่อย
นะภาพกลางคืนอะ เงานู้นเงานี้เงานั้น อ่าอย่างที่น้องแพนใบตายไฮเทคบอกนะฮะ ท่านผู้ชมครับอีกสักครู่กลับมานะครับมีผู้หญิง ใช่ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นตอนคืน ค่ะ ค่ะ